นี่ที่นี่ดังจริง

ชาวบ้านนักท่องเที่ยวผู้มีจิตศรัทธา

งงดิไอ้ไข่เด็กวัดเจดี

มาอยู่นานแล้วพอมาอยู่ปุ๊บโอ้
ที่วัดนี้ดังเลยครับ

ชุดทหารเยอะมาก
ลายพรางเต็มไปหมด

หนังสติ๊กของเล่นต่างเพียบ
แล้วที่มีมาทุกวัน
จุดทุกวี่ทุกวันเลย
มาเยอะเลยค่ะ ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังเอะอะปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังปัง ทั้งวัน ดัง สุด
นั่นคือเรื่องของจิตศรัทธาจริงนะคุณผู้ชมนะ
ต้องยอมรับว่ากระแสไอ้ไข่

ดังเวอร์จริงในช่วงนี้นะครับ

แล้วก็ที่มาขอโชคขอลาบ
บอกให้ฟังแบบนี้ย้ำเตือนกันบ่อย

แต่ยังไงซะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม

ในการที่คุณจะไปซื้อลอตเตอรี่
ผมพูดตรงแบบนี้เพราะหลายคนเขาก็อยากจะถูกรางวัล
จริงดิฉันก็อยาก ใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ว่าทุก
คนจริง เพราะถ้าถูกทุกคน กองสลากเจ๊งครับ มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันก็เป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มันเป็นไปไม่ได้เป็นเรื่องของดวงนะคุณผู้ชมว่ากันแบบนี้